พี่เมียเนี่ยแทงน้องเขยจนเสียชีวิต ค่ะ

นะครับเนื่องจากอดีตน้องเขยเนี่ย

อารวาสที่บ้านก็เลยแทงสวนออกไปนะฮะสุดท้ายเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
คนที่ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่บ้าน
ส่วนนี่ฮะนี่คือคนที่แทงนะครับนายสิทธิชัยอินมุณีเป็นเจ้าของบ้านด้วยนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลดินอุดม ที่ลำทับจังหวัดกระบี่ท้องที่สภ.ลำทับ
ส่วนที่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่คือนายวิโรธยกแก้วเป็นอดีตน้องเขยนะครับ
สภาพศพก็คือมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมเป็นแผลชะกันที่อกด้านขวาหนึ่งแผลนะฮะ
คาดว่าจะเป็นของผู้ตายเองส่วนอาวุธที่นายสิทธิชัยใช้ก่อเหตุแทงเนี่ย
ถูกเอาไปทิ้งอยู่ที่บ้านญาติอีกหลังหนึ่งห่างไปสักห้าสิบเมตรเป็นเหล็กนะฮะ
คือมีดเนี่ยผู้ตายเขาถือมา แต่ที่เจ้าของบ้านเขาแทงใส่ไปเนี่ยใช้เหล็ก
เป็นเหล็กสำหรับแทงปาล์มยาวประมาณเมตรครึ่งนะฮะ
นายสิทธิชัยบอกว่าอย่างนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็อยู่กับแม่แล้วก็น้องสาว
น้องสาวเนี่ยเป็นภรรยาของผู้ตายเพิ่งเลิกกันได้สักสองสามเดือนนะ
เอาเป็นว่าผู้ตายเนี่ยก็เป็นอดีตน้องเขยของเขา
พอเลิกกันแล้วเนี่ยน้องสาวเขาก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
หลานสองคนด้วย ก็คือลูกผู้ตายนั่นแหละมาอยู่ที่บ้านเขาหมดเลยนะฮะ ค่ะ
วันนี้ห้าคนกำลังพักผ่อนกันอยู่ที่บ้าน ได้ยินเสียงของนายวิโรธมาตะโกนเอะอะ
โวยวายอยู่หน้าบ้านนะประมาณว่าจะมาเอาลูกเขากลับลูกสองคนเนี่ย
แล้วก็ทุบประตูหน้าบ้านด้วยทำให้แม่กับน้องสาวเขาตกใจมาก
ก่อนที่นายวิโรธจะวิ่งไปหลังบ้านแล้วเอามีดพระเนี่ยฟันใส่ประตูหลังบ้าน
จนประตูบ้านเนี่ยพังเลย นี่ฮะแล้วก็ตะโกนว่าจะฆ่าหมดยกบ้านเลย ค่ะ
จะฆ่ายกครัวเลยจะเผาบ้านทิ้งด้วยระหว่างนั้นเขาเห็นว่านายวิโรธเนี่ย
ทำท่าเหมือนกับจะบุกเข้ามาในบ้านแล้ว เขาก็เลยใช้เหล็กแทงปาล์มเนี่ย
ที่อยู่ในบ้านนี่แหละแทงทะลุประตูสวนออกไป ตอนนั้นแทงทะลุประตูนะฮะ
สวนออกไปแต่ทีนี้เนี่ยมันเข้าที่หน้าอกข้างขวาพอดี
ก็เลยล้มลงเสียชีวิตอยู่ที่พื้นหน้าบ้านตรงเนี้ยแต่ความจริงมันเป็นจุดหลังบ้านนะนะ
นายสิทธิชัยยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะแทงจนเสียชีวิตนะครับแต่ทำไปเพื่อป้องกันตัวจริง
เพราะตอนนั้นนายวิโรธเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งจะพังประตูเข้ามาให้ได้
มีแม่กับน้องสาวอยู่ด้วยมีหลานอีกด้วยนะก็กลัวว่าคนในบ้านจะไม่ปลอดภัย
ใช้เหล็กแทงปาล์มเนี่ยแทงสวนออกไปหนึ่งครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้นายวิโรธเนี่ยบุกเข้ามาในบ้าน
ตอนนั้นไม่เห็นด้วยว่านายวิโรธเนี่ยยืนอยู่ตรงจุดไหนของประตู
แล้วไม่คิดด้วยว่าจะโดนค่ะนะฮะจังหวะที่แทงออกไปเนี่ยแทงเสร็จปุ๊บ
ก็พาทุกคนเนี่ยวิ่งหลบไปที่บ้านอีกหลังนึง มารู้อีกทีก็อ้าวนายวิโรธตายแล้ว
คู่เลยว่าคือคนควันควันจริงควันประตูเข้าไปเลยมาเลยคนในใต้
อันนี้แล้วมาพอบานในเม็ด การเรื่องผมก็ วิ่งกับ

ผมก็ทำทีเดียวนะครับ คือตอนนั้นคือกลัวว่าคนในบ้าน กลับมา

ไม่รู้ ถ้ามันเข้ามาได้คือมันความจริงไงนะ
ผมเป็นคนหัวดื้อนะผมรู้นิสัยมัน ก็เลยเรา
เราได้คุยกับอดีตภรรยาของผู้ตายนะฮะ
เธอชื่อนางสาวบุภาทิพย์นะเธอบอกว่าเธอก็อยู่กินกับนายวิโรธผู้ตายเนี่ย
กว่าปีมีลูกด้วยกันสองคน
ลูกชายคนโตอายุแปดขวบคนเล็กเนี่ยอายุเพิ่งหนึ่งขวบสิบเดือนเอง
แต่ระยะหลังนายวิโรธเนี่ยไปติดยาเสพติดแล้วก็ชอบดื่มเหล้าด้วย
เวลาเมายาเมาเหล้าก็อารวาสบ่อยทุบตีเธอด้วย
ขอเลิกกันมาสามรอบนะฮะนายวิโรธก็ตามรังความนะครับขู่จะทำร้าย
เธอก็ต้องหนีไปเรื่อยนะฮะถึงขั้นต้องไปแจ้งความดำเนินคดี
จนศาลท่านเนี่ยสั่งว่านายวิโรธเนี่ยห้ามมายุ่งเกี่ยวกับเธอแล้วก็ลูก
ล่าสุดเธอก็มาอยู่ที่บ้านแม่นะฮะที่อยู่กับพี่ชายเนี่ย
แล้วนายวิโรธก็บุกเข้ามาจะพังประตูเข้ามาให้ได้
พี่ชายก็กลัวว่าจะมาทำร้ายคนในบ้านก็เลยเอามีดแทงปาล์มเนี่ยแทงสวน
คือแทงจากประตูเนี่ยแทงสวนออกไปเลยนะมันก็มีรอยที่เป็นรูจากมีดพระของนายวิโรจน์นั่นแหละ
ที่พังประตูเอาไว้นี่ฮะลักษณะตรงนี้นะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าพอนายวิโรธตอนนั้นถูกแทงเนี่ยก็บาดเจ็บนะ
แล้วก็นอนฟุบลงไปเธอก็พาลูกสองคนแล้วก็แม่ด้วยวิ่งออกทางประตูหน้าบ้าน
แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านญาติซึ่งห่างไปสักประมาณไม่ถึงร้อยเมตร
สุดท้ายอ้าวมารู้ก็คือนายวิโรธเสียชีวิตแล้ว
มันซ้ำกาซ้ำครั้งนี้นะ คือให้เขาเหลือเขาไม่เหลือ ถึงมีคนอ้นลังนี่คือว่าไป
สั้นนะคะตั้งแต่เหลือก็ประมาณอยู่ประมาณสามเดือนเลยเลยค่ะตั้งแต่หวายเขาคือสั้นเราก็สั่งมาว่าคือว่าห้ามเข้ามายุ่ง
อยู่ไม่ได้นี่มันแบบว่ามันมันเพื่อพอว่าไอ้กินยาบ้าไหมสาวด้วย

ครับผมไปชาวบ้านอยู่อ๋อผมอยู่คนทึ่งอย่างมาเมียผมบอกว่าหน่วยเบามาอยู่แล้ว
ถึงผมมาออกมาถึงมันหนังไงนั้น ถึงผมว่ามึงมาได้เบามันว่ามันมาเลยรู้
ผมไม่เกี่ยวอะไรแล้วลูกกับเมียมึงคาดแล้วมันเอาพอกับลูกคาดหรือ
ผมบอกกาคาดแล้วนี่ผมมายุ่งนี่ท่านกระทั่งมาแล้ว ซึ่งกับมันเหน่งมันเหน่งกับผมไปหานายเลย
เพราะว่าน่าอยู่ข้างล่างไงมันน่าละวัดบ้านอันนี้เราไม่มีผมเลย
แต่มันไม่ใช่รู้ว่าผีเบ้าก็มานอนอยู่กันในบ้าน
ตอนนั้นคนในบ้านคือกลัวแล้วมีเด็ก กลัวมีเด็กอยู่ท้องคนมีล้านนะนี่ มีล้านอยู่ท้องคน
จริงมันยกขึ้นไม่ได้เลยนะตอนนั้นน่าวะ ถึงแม่ใจหันอยู่
ตำรวจสพลำทัพบอกว่าเรื่องป้องกันตัวหรือไม่อย่างไร
ก็ต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไปนะครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหานายสิทธิชัย
ก็คือฆ่าคนตายนะฮะ

คาดว่าอาจจะคลุ้มคลั่งจากเรื่องของการเสพยามาด้วย

ก็เลยฝากทางญาติฝั่งของเนี่ยแหละ
อดีตภรรยาฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ย
ช่วยจัดการงานศพให้หน่อยเลยก็แล้วกัน